คุณผู้ชมคะชาวขอนแก่นเขากำลังสนใจข่าวนี้แล้วก็พูดถึงกันเยอะเลย
กรณีพ่อค้าขายผัดไทยทะเลาะกับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ทะเลาะถึงขั้นใช้มีดแทงกันแล้วก็พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องดูภาพว่าใครเริ่มก่อน

แต่ว่าเบื้องต้นคนที่ก่อเหตุนี้นะคะ

เขาก็ตอนนี้เนี่ยกำลังบาดเจ็บอยู่เหมือนกัน
ก็ถูกแจ้งข้อหาและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

เป็นภาพเหตุการณ์ที่ทำร้ายกันแทงกัน
จนมีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคน
พันธุ์ตำรวจโทปิยวัตรพลสวัสดิ์
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือพ่อค้าร้านขายผัดไทย
และพ่อค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูทะเลาะกัน

ทำให้นายเฉลิมไทยเปี่ยมปรียาพรอายุห้าสิบห้าปี

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือเสียชีวิต
ตอนนี้สอบปากคำลูกชายของผู้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งปาก
ส่วนนายคำตันโพมาอายุสี่สิบห้าปี
ผู้ต้องหาซึ่งก็เป็นคนขายร้านผัดไทยนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น

ตำรวจควบคุมตัวอยู่ที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
เพื่อสอบปากคำเพื่อคุยว่าสาเหตุที่ทะเลาะกัน
ถึงขั้นต้องฆ่ากันเนี่ยเกิดจากอะไร
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ว่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มใช้อาวุธทำร้ายร่างกายกันก่อน
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
คดีนี้คนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นให้ความสนใจมากค่ะ
ก็ต้องมีการสอบปากคำหลายคนที่เป็นพยานในที่เกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่าขอเวลาหน่อยในการสรุปสำนวน
ซึ่งในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยทางตำรวจจะนำตัวส่งสาร
เพื่อฝากขังผลัดแรกในวันนี้ค่ะ